คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ที่ชนบุรีมีอุบัติเหตุรถกระบะขับฝ่ายแยกไฟแดงแล้วก็ถูกรถพ่วงสิบแปดล้อพุ่งชนอย่างจัง
คนขับกระบะกับผู้ที่โดยสารมาด้วยบาดเจ็บสาหัสสองคนนะครับ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ประปาแหลมฉบังถนนคู่ขนานมอเตอร์เวย์อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีที่เกิดเหตุพบรถกระบะสีขาวจอดอยู่ในสภาพประตูฝั่งคนขับถูกชนจนยุบเข้าไปถึงเบาะที่นั่งภายในรถพบนายณรงค์ฤทธิ์เยาสูงเนินอายุ สี่สิบเจ็ด ปีคนขับและภรรยาได้รับบาดเจ็บสาหัสกู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
ห่างออกไปห้าสิบเมตรพบรถพ่วงสิบแปดล้อจอดอยู่ข้างทาง
สอบสวนนายสุธีพนมรำอายุสามสิบหกปี
คนขับรถพ่วงทราบว่าก่อนเกิดเหตุขับรถออกมาจากแหลมชะบังมุ่งหน้าน้องขาม
แต่พอมาถึงสี่แยกซึ่งฝั่งตนเองได้รับสัญญาณไฟเขียว
จู่รถกระบะขับฝ่าไฟแดงมาจากอ่าวอุดมอย่างกระทันหัน
จึงเบรกไม่ทันพุ่งชนด้านข้างอย่างจัง
กล้องวงจรปิดบันทึกวินาทีรถกระบะชนประสานงากับรถบรรทุกหกล้อ
บนถนนสายกระชากหัวกุญแจในเขตเทศบาลหัวกุญแจอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี
ตำรวจสพคลองกิวเข้าตรวจสอบพบรถกระบะขนหินทราย

นายธเนธพิกาพวงอายุสามสิบปีคนขับรถกระบะ

กู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์ต่างช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
สอบสวนคนขับรถหกล้อระบุว่ากำลังขับรถบรรทุกน้ำแข็งไปส่งให้ลูกค้า
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นถนนสองเลนสวน
รถกระบะคันดังกล่าววิ่งคล่อมเลนก่อนจะพุ่งชนรถหกล้ออย่างจัง
กล้องหน้ารถบันทึกภาพรถคันหนึ่งขับไปตามถนนก่อนจะมีรถกระบะขับออกมาจากด้านซ้าย
พุ่งชนจนพลิกคว่ำหลายตลบแล้วตกลงคูน้ำข้างทางหงายท้องล้อชี้ฟ้า
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นบริเวณสี่แยกถนนสายคำหยาดม่วงเตี้ย
ในพื้นที่หมู่ สิบสอง ตำบลม่วงเตี้ย อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง
ทำให้รถฮอนด้าสตรีมสีดำตกลงไปในคูน้ำข้างทางหงายท้องล้อชี้ฟ้า
สภาพรถพังยับเยินแต่นายรัฐศาสตร์จิ๋วแย้มอายุสามสิบเอ็ดปี
คนขับกลับได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย ส่วนรถกระบะคู่กรณี
ด้านหน้ามีร่องรอยถูกชนตำรวจตรวจสอบที่เกิดเหตุและนำคนขับรถทั้งสองคัน
ไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายก็ไม่พบแต่อย่างใด
เคลื่อนย้ายรถออกจากจุดเกิดเหตุ
ที่จังหวัดฉะเชิงเซากระดูกปฏิเหตุรถกระบะพุ่งชนเสาไฟฟ้า
ริมถนนสายพิมพาแสนภูดาตในพื้นที่หมู่สี่ตะบนหนองจอกอำเภอบางปะกง
ทำให้ด้านหน้ารถพังยับเยิน นายชัยพรมิ่งสุวรรณอายุ สามสิบหก ปีคนขับ
กระเด็นออกมานอกรถได้ระบาดเจ็บสาหัสกู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายชัยพรกำลังขับรถมุ่งหน้าถนนสิริโสธร
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุมีรถกระบะส่งของเลี้ยวตัดหน้าเข้าโรงงานอย่างกระชันชิด
จึงหักหลบกระทันหันทำให้รถเสียหลักตกข้างทางแล้วชนกับเสาไฟฟ้า
ตำรวจเรียกคนขับรถกระบะส่งของมาให้ปากคำและเตรียมตรวจสอบกล้องวงจรปิดใกล้กับจุดเกิดเหตุ
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้ง